ไปต่อที่ชายภูมิคุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในอ้วน
แต่ต้องขออภัยชาวบ้านตอนนี้เรียกว่าไอ้อ้วนแล้ว
อันนี้คือไม่ได้บอกถึงเรื่องรูปลักษณะของร่างกาย

ชื่อว่าอ้วนนะฮะเพิ่งจะพ้นโทษออกมาคุณผู้ชม

ไปหลอกเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดปีบอกว่าเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์มือถือให้

สุดท้ายพาไปที่วัดร้าง
แล้วก็บังคับกระทำชำราวข่มขืนข้างองค์พระประธาน

เอามีดจี้คอลากไปต่อไปเถียงนา

คนแก่คนเด็กคมคืนให้หมดเลยชาวบ้านกลัวกันหมดเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคม
ชาวบ้านตำบลหนึ่งอำเภอแก้งค้อชายภูมิ

เขาไม่ได้อ้วนนะแต่เขาชื่อเล่นคือในอ้วน
คือล่อลวงเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี ไปกระทำอนาจารย์จนเสร็จสิ้นสำเร็จความใคร่เข้าไป
ที่บริเวณข้างองค์พระประธานที่บริเวณสาราวัดร้างแห่งหนึ่งครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบหกสิงหาคม
ชาวบ้านมารู้แล้วก็พานักข่าวไปดูที่นี่
ตรงนี้แหละฮะที่มีเสือปูอยู่ข้างองค์พระนี่แหละครับนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าในอ้วนเนี่ยเป็นเพื่อนของพ่อเด็กนะคุณ
เป็นเพื่อนของพ่อเด็กนะฮะ

ล่อลวงไปไปกับลุงแล้วกันเดี๋ยวลุงพาไปซื้อมือถือ

แต่พาเด็กไปที่วัดร้างกลางป่าช้าท้ายหมู่บ้าน
บังคับกระทำอนาจารย์ข้างองค์พระ

บังคับให้ดื่มเหล้าขาวเสพยาบ้าเข้าไปอีก

จนกระทั่งญาติเขารู้ว่าเด็กหายไปก็ตามกันไป
เพราะหวั่นว่าเดี๋ยวไปซ้ำรอยคดีน้องชมพู่ที่มุกดาหาร

แจ้งตำรวจออกติดตามแล้วก็จับคนร้ายให้ได้
จนห้าโมงเย็นของวันที่สิบหกวันเดียวกันที่เกิดเหตุเนี่ย
ไปเจอคนร้ายนั่งอยู่เถียงนาพยายามลวนลามเด็กต่อนะครับ

คนร้ายก็เลยเห็นว่ามีคนมาแล้ว
ฉุดเด็กขึ้นรถวิ่งหนีกันไปต่อ
จนกระทั่งสามทุ่มคุณผู้ชม
ไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้นะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าความมืดออกมา

อิดโรยมอมแมมไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว

แล้วก็บอกว่าคนร้ายหนีไปแล้ว
ชาวบ้านก็เลยตอนนี้กำลังหวาดภาวะกันมากเลย

เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างชายภูมิกับขอนแก่น
กำลังเร่งร่าตัวคนร้ายอยู่นะฮะ

คดีโชคชนทั้งข่มขืนลักทรัพย์ยาเสพติด

ใครไปถอนย่าถอนข้าวที่นามันเคยขู่
อย่าให้เจอนะเจอใครจับคมคืนให้หมดเลยนะ

แล้วขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้

อย่างนั้นนะฮะส่วนเด็กผู้เสียหายตอนนี้

ล่าสุดตำรวจรวบรวมหลักฐานแล้ว

ผู้ต้องหาคือนายประธานวังศรหรือว่านายอ้วนอายุห้าสิบปี
นะตำรวจสพหนองสังเนี่ยพร้อมกับชุดสืบสวนของภูทรชัยภูมิเนี่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้กำลังสนที่กำลังการปูพรมไล่ล่าคนร้าย
ว่าหลบหนีขึ้นไปในป่าภูผาแดงครับแต่ว่ายังไม่พบตัว
แล้วก็จะมั่นใจนะฮะว่าตอนนี้น่าจะอีกไม่นานคงจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้ครับ